คุณผู้ชมครับพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งกรณีที่เกิดขึ้น
เนื่องมาจากว่าผู้หญิงไทยซึ่งเธอไปทำงานที่บาเรน
แล้วเธอเนี่ยแจ้งมากับทางครอบครัวที่ไทยว่า
เธอถูกหลอกมาค้าประเวณีมาขายบริการทางเพศ

แล้วแม่ไม่เชื่อว่าลูกพลัดตกจากตึก
เชื่อว่าน่าจะมีเงื่อนงำอยู่อันนั้นก็เป็นหนึ่งคดี
แต่ในโลกโซเชียลเขาเปิดประเด็นใหม่ครับ
เขาเปิดเผยเห็นเลยว่าในบาเรนนั้น
มีกรณีที่เปิดค้าขายบริการทางเพศ

เปิดซ่องของผู้หญิงมานานกว่า ห้าสิบ ปี
แล้วมีกลุ่มแม่เล้าหรือว่าแม่แท็กเนี่ยนะครับ

แต่ละกลุ่มก็จะมีที่มาแตกต่างกันนะครับ
แม่แท็กคือคำเรียกชื่อย่อของแม่เล้าครับคุณผู้ชม
ที่สร้างเครือข่ายซ่องหญิงไทยในบาเรน
มาระยะเวลาเนี่ยนะครับห้าสิบห้าปี
เบื้องหลังสมาชิกกลุ่มแม่แท็กหรือว่าแม่เล้าเหล่านี้

แต่ว่าสามารถจะแบ่งได้ สาม กลุ่มใหญ่ ๆ ก็คือกลุ่มแรก
กลุ่มหญิงไทยที่แต่งงานกับชาวบาเรน

ที่มีอาชีพนั่งดื่มกินกับลูกค้า
แล้วก็ทำงานในผับในบาร์ในเมืองไทยมาค้าประเวณีที่บาเรน
กลุ่มที่สองคือกลุ่มผู้หญิงกลางคืนเคยมาค้าบริการทางเพศในบาเรนอยู่แล้ว
แต่ต้องการจะเพิ่มระดับตัวเองก็เลยแยกตัวออกมาจากแม่แท็กคนเดิม
แล้วมาสร้างกลุ่มใหม่โดยชักชวนให้เพื่อนนั้นมาจากเมืองไทย

กลุ่มสุดท้ายครับเป็นหญิงสาวซึ่งมีอาชีพเป็นแม่เล้ามาก่อนอย่างช่ำชอง
แล้วก็มีมาเฟียในพื้นที่สนับสนุน
หรือแม่เล้าบางกลุ่มจะมีแฟนที่เป็นคนบังคับหญิงสาวให้ค้าประเวณี
หรือที่อาจจะรู้จักแล้วก็เรียกกันอย่างติดปากขออนุญาตนะครับ
ผู้ชายเหล่านั้นที่มักจะเรียกกันว่าแมงดา
คือจะมีคนกลุ่มนี้เนี่ยเป็นสามีแล้วก็คอยบังคับให้สาวไทยค้าบริการทางเพศ
แล้วก็คอยจัดหาหญิงสาวมาให้กับกลุ่มนักท่องเที่ยว
ในการเที่ยวบริการทางเพศด้วย
แม่แท็กสามกลุ่มนี้ครับจะมีกลวิธีหลอกลวงสาวๆจากเมืองไทยให้ไปค้าประเวณีหลายรูปแบบ
ทั้งเสาะหาเหยื่อเองหรือว่าจ้างในหน้าให้ช่วยหา
บางคนจะชักชวนแบบตรงเลยนะครับว่ามาขายบริการทางเพศ
รายได้ดีกว่าเมืองไทยนะเป็นหลักแสนบาทต่อเดือน
แต่บางคนก็ล่อลวงหลอกว่ามีงานดีมีเงินดีนวดไทยหรือว่าทำงานร้านอาหาร
เหยื่อหลงเชื่อพอเดินทางมาถึงก็รู้ว่าสถานที่ทำงานนั้นเป็นห้องแคบ
ถูกเช่าเหมาแบบรายปีแล้วก็ยัดเยียดให้อยู่กันห้องละ ห้าถึงแปด คน
ห้ามออกไปไหน แล้วก็จะมีแมงดาท้องถิ่นร่างใหญ่เนี่ยคอยคุมเข้มนะครับ
เราลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันหน่อยนะฮะ
บอกว่าเขาเป็นหนี้สองแสน แล้วก็จะต้องเสียค่าห้องรายสัปดาห์อีกสองหมื่นสาม เราพอไปถึงนี่ได้ทำงานตามที่ตกลงกันไว้ไหม ไม่ค่ะ เขาบอกว่าเขาให้ไปขายตัวใช้หนี้ มันระแวงหนูหมดแล้ว
กลัวหนูหนี ก็โดนขังมาน้ำก็ไม่ได้กินมันหาข้าวไม่ให้กินมันก็ไม่กล้ากินกลัวเขาวางยา ก็ยอมอด ยิ่งแฟนของ แม่แท็กนะคะ ยิ่งน่ากลัวมากเลยเป็นพวก บาเลนนะคะ คือเขาขู่ว่าสมมุติถ้าใครหนีแล้วเขาจับได้ใช่ป่ะคะเขาก็จับโยน อืม ของเราถูก
สำหรับการเดินทางไปยังบาเรนนะครับคุณผู้ชม
คือไม่ต้องขอวีซ่าระยะเวลา สิบสี่ วัน
ทำให้หญิงไทยหลายคนก็กล้าจะเสี่ยง
ยิ่งแม่แท็กออกค่าตัวเครื่องบินกับค่ารถให้
อย่างมากก็ประมาณสักไม่ถึง ห้าหมื่น บาทนะครับ
แต่พอมาถึงบาเรนแล้วเหยื่อเหล่านี้ต้องเป็นหนี้ทันที สามแสนถึงห้าแสนบาท
แต่ละปีจะมีผู้หญิงไทยจำนวนไม่น้อยเลยครับ
ต้องไปจบชีวิตลงอย่างน่าอาณาจที่ประเทศบาเรนนะครับ
ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่โลกโซเชียลเขาตีแผ่ออกมา
แล้วก็นำมาเสนอให้คุณผู้ชมนั้นได้ทราบกันนะครับ